ส่วนทางด้านของโค้ชสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์นะฮะ
อดีตผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็มีการออกมาโพสต์ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าถ้าโค้ชเอกอยากจะเดินตามความฝัน
ในการเป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย
ขอให้โค้ชเอกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด
ส่วนเรื่องสัญชาติทางสมาคมฟุตบอลนั้นไม่ปิดกั้นอยู่แล้วนะฮะ
ก็เป็นการพูดการบอกกล่าวของโค้ชสุรชัยจตุระพัทรพงศ์นะฮะ
อดีตผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
โค้ชหนึ่งเดียวของไทยที่ผ่านการอบรมหลักสูตรโปรไลเซ็นส์
ได้แสดงความยินดีกับน้องทีมหมูป่าอาคาเดมี่
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำงานกันอย่างหนัก
เพื่อช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นงานที่หนักมากจริง
อกจากนี้ทางโค้ชสุรชัยเองยังชื่นชม
และให้กำลังใจโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่บอกว่ามีความฝันอยากจะเดินในเส้นทางอาชีพ

โดยแนะนำให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่มีอยู่

อนาคตก็สามารถที่จะทำฝันให้เป็นจริงได้นะครับ
ส่วนน้องที่อยากจะเติมความฝันของตัวเองเนี่ย

เห็นบอกว่าได้ข่าวว่ามีสี่ลายเส้น
อีกหน่อยเนี่ยถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย
สามารถที่จะเพิ่มเติมความรู้นะครับ

แล้วก็ประสบการณ์ในการที่จะ ขอสอนนักกีฬา

ไปทำในจังหวัดหรือไม่ในก็ในสโมสรนะครับ

เขาก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราด้วยนะครับ

โรนาโดอดีตดาวเตะทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลก สองพันสอง
ที่ติดอยู่ในถ้ำเป็นข่าวที่น่ากลัว
ในวงการฟุตบอลหวังว่าเจ้าหน้าที่
จะหาวิธีการนำสมาชิกทั้งสิบสามคน
ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ส่วนเจอร์เก้นคลอปเฮดโค้ชหงแดงลิเวอร์พูล

ติดอยู่ในถ้ำหลวงให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
รอการนำตัวออกมาเพื่อให้พบหน้ากับครอบครัวนะครับ
คลอปอวยพรให้ทุกคนเข้มแข็ง
เขาและลิเวอร์พูลติดตามข่าวนี้ตลอดนะครับ
หวังว่าทุกคนจะได้รับการช่วยเหลือออกมา
ให้ได้เจอวันที่สวยงามอีกครั้งด้วยความปรารถนาดีจากลิเวอร์พูล
เราอยู่ข้างคุณเสมอคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายนะครับ
ก็เป็นทั้งนักเตะชื่อดังระดับโลก
แล้วก็เป็นสังกัดบอลระดับโลกเนี่ย
เขาก็คอยให้กำลังใจนะ